ครับมีสวนมะม่วงอยู่แห่งหนึ่งเนื้อที่สิบกว่า
ชาวบ้านเขาไปลงแรงกันช่วยกันตัด
ต้นมันสำปะหลัง นะฮะตัดไปตัด ค่ะ
มาเจอกระดูกมนุษย์ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะนี่ฮะตรงนี้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วนะฮะ
ต้องกันพื้นที่เอาไว้นะครับตรงนี้ครับ
เป็นสวนมะม่วงเนื้อที่สิบกว่าไร่ได้นะครับแต่ว่าเจ้าของสวนเนี่ย
ปลูกมันสำปะหลังแซมเอาไว้นะค่ะช่วงนี้ต้องตัดนะ
ก็มาลงแรงกันขุดไปขุดมาเนี่ย
ชาวบ้านบอกทีแรกนึกว่ากระดูกหมา ใช่นึกว่าเป็นกระดูกสัตว์
ดูไปดูมาเฮ้ยกระดูกสุนัขกระดูกสัตว์ทำไมมันมีเหล็กดามด้วย
ดูไปดูมากระดูกคนจริงด้วยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
นี่ฮะเป็นสวนมะม่วงในพื้นที่บ้านร้องหวายผาด
ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับช่วงสายสายวันนี้เจ้าหน้าที่มาฮะ
คือสีมันก็อาจจะคล้ายกับดินกับต้นมันสำปะหลังหน่อย
สีกลืนกันเลยเดี๋ยวค่อยดูกันไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะร่องดินแถวนี้กระดูกมนุษย์เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ
ทีแรกคิดว่ากระดูกหมาดูดีเอ๊ะทำไมมีน็อตเหล็ก
ขันติดอยู่กับกระดูกด้วยตามผู้ใหญ่บ้านมาดูอ้าวทีนี้ชัดเจนฮะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะมีอยู่ท่อนหนึ่งเนี่ยเอ๊ะทำไมกระดูกสุนัขมันมีท่อนเหล็กแบบนี้
ไปเรียกผู้ใหญ่บ้านมาผู้ใหญ่บ้านมาดูใช่แล้วชัดแล้ว ค่ะ
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ พลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่า
มาตรวจพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะครับมากับชุดสืบสวนแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
แพทย์โรงพยาบาลด้วยนี่นะฮะต้องมาตรวจพิสูจน์กันพื้นที่เอาไว้
ที่เกิดเหตุเป็นสวนมะม่วงครับทุกผู้ชมครับปลูกมันสำปะหลังแซมเอาไว้ด้วยฮะ
เนื้อที่สิบกว่าไร่ แล้วก็อยู่จุดห่างไกลบ้านเรือนประชาชน
ค่ะ เขาเจอหลายชิ้นนี่ฮะต้องขุดลงไปอีกนะฮะ
เจอครบแทบทั้งตัวนะครับชาวบ้านก็มาดูกันเยอะ
พอรู้ว่าเป็นกระดูกคนนะครับทุกคนก็ตกใจ
บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่นะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เสียมกับจอบขุดต่อนะ
หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาฉุดขุดเจอเบื้องต้นนะฮะ
คือพอขุดลงไปเนี่ยมันก็ขึ้นมาทีละชิ้นทีละชิ้น
นี่กระโหลกศีรษะเห็นไหมนี่ก็เจอนะฮะ
คาดว่าเป็นผู้ชายนะครับคือพอขุดไปขุดไป
กลิ่นศพมันก็ส่งกลิ่นเน่าเหม็นตลบอบอวนขึ้นมาเรื่อย
เพราะว่ามันยังไม่ได้ถูกทิ้งไว้นานมากนะฮะ
สภาพศพที่เจอนะครับค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
กระดูกขาขวากับกระดูกปลายแขนขวาเนี่ย
ส่วนนี้ถูกดามด้วยเหล็กนะฮะ
คาดว่าผู้ตายคงจะเคยประสบอุบัติเหตุมานะครับ
แล้วก็เจอกระดูกส่วนคอนะตรงคอเนี่ย
สวมสร้อยประคำหนึ่งเส้นนะฮะ

แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าขากันไกลของเขา

หรือหักจากการถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

เนื้อเยื่อเนี่ยเริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
ศพนี้เป็นผู้ชายนะฮะเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นผู้ชายนะครับ
เบื้องต้นสวมเสื้อคลุมลายพรางทหาร
แล้วคลุมทับด้วยเสื้อแขนกุดไหมพรมสีแดง
ยังพอตรวจสอบเรื่องเสื้อผ้าได้อยู่

เป็นกางเกงขาสั้นสีดำ
มีกระเป๋าหน้าลักษณะคล้ายกางเกง
กางเกงแป๊ะกางเกงจับหมูอะลักษณะประมาณอย่างนั้นนะครับ
ปักตัวอักษรสีชมพูเอาไว้นะครับปักด้วยมือนะฮะ
เป็นคำว่าเหล็กไฟกางเกงลักษณะแบบนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นกางเกง
ที่นักโทษที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำเนี่ย

แล้วก็ไปเจอกระเป๋าย่ามสีน้ำเงินหนึ่งใบนะครับนี่ครับ
ภายในเนี่ยมียาเส้นหนึ่งถุงไฟแช็คหนึ่งอัน
มียารักษาโรคแก้แพ้จำนวนหนึ่ง
แล้วมีพระเครื่องหนึ่งองค์ที่ถูกห่อด้วยผ้าพิมพ์ลายผืนใหญ่
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เบื้องต้นเนี่ยแพทย์สันนิษฐานว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะ
ก่อนที่จะมาขุดเจอศพวันนี้
แต่ว่าตอนขุดเจอเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันยังเหม็นขึ้นมานะครับ
เจ้าหน้าที่เอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยส่งไปชนะสูตรนะครับ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ

หรือจะเกิดอะไรยังไงขึ้นถ้าเขาเสียชีวิตเองแล้วจะเอามาฝังทำไม
เนี่ยต้องไปตรวจสอบหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่กระโหลกศีรษะเห็นไหมฮะ
นางลำเภยลีปลาอายุสี่สิบเก้านะครับเป็นคนเจอศพคนแรกนะครับ
บอกว่าก็มากับเพื่อนบ้านนะ เป็นเพื่อนบ้านชาวหินลาดอำเภอวัดโบสถ์
มาช่วยเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ยแบบช่วยแรงกันนะมาตัดต้นมันสำปะหลัง
ตัดไปได้สามต้นห่างจากถนนลูกรังระหว่างหมู่บ้านสักห้าเมตร
ก็เจอกระดูกเดี๋ยวไปฟังนะฮะ
ฟันแล้วก็เจอเลย อืม ค่ะ เลย มิด ตอนแรกรู้ไหมเป็นกระดูกแหละ
ว่าหมาเอามีดไปคิดดูมันคิดว่าหมา เอ๊ะมันไม่ใช่หมา
มันทำไมมีเสื้อมีกางเกงแล้วก็เรียกเพื่อนร่วมงานไปดู
ไปดูว่ามันก็ใช่กระดูกหมาไหมแต่ไปเห็นน็อตที่กระดูกอะ อืม
เห็นเนาะก็เลยเอ๊ะมันไม่ใช่กระดูกหมาแล้วมันต้องเป็นกระดูกคน
เลยบอกให้เขาโทร บอกผู้ใหญ่บ้าน อืม ตกใจไหมฮะตอนนั้นตอนแรก
ไม่ตกใจอะค่ะ ชินแล้ว ชิน นี่ฮะแต่ข้างหลังเขาต้องไล่ตัดต้นมันสำปะหลังกันต่อนะฮะ
ช่วยแรงกันนะฮะเดี๋ยวค่อยเวียนไปช่วยกันต่อนะครับ
คือชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าคงจะถูกฆาตกรรมมาจากที่อื่นนะฮะ
แล้วคนร้ายเอาศพมาฝังที่นี่เพราะว่าสวนแห่งนี้เนี่ย จะถูกปล่อยเอาไว้แบบไม่มีคนเฝ้า
สองสามเดือนเจ้าของจะมาดูสักทีนึงนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยเขาอยู่ไกลออกไปกัน
นะฮะก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยคงจะอาจจะเอามาฝังอำพรางเอาไว้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านก็ยังงงอยู่นะครับว่าศพนี้เนี่ยจะเป็นศพใคร
แต่ว่าในพื้นที่เนี่ยไม่มีการแจ้งบุคคลศูนย์หายไว้เลยนะ
ผู้ช่วยเขาโทรบอกผมว่า ให้มาดูหน่อยไม่รู้ว่าเป็นโครงกระดูกอะไร
แล้วก็เขาบอกว่า มันเหมือนกระดูกคน เขาก็เลยให้มาดูหน่อย
มาดูว่ามันลักษณะมันน่าจะเป็นกระดูกคน
เพราะมันมีเหล็กดามตรงท่อนขาล่าง ในหมู่บ้านเรามีไหมคน
ไม่มี ไม่มีรับแจ้ง ไม่มีรับแจ้งคนหาย
พื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่มีนะทางหมู่หมู่แปดบ้านป่า หมู่ไอหมู่แปด
ไอ้หนองกวางลีอะ ก็ไม่มีมา ผู้ช่วยผู้ช่วยชื่ออะไรครับ
เคยมีเลย ว่าสังเกตว่าว่าหมาต้มข้าวหมามาทำไมไม่กินข้าว อืม อืม
มาอยู่สามตัว มาคุยมาดมอย่างเงี้ยเหรอ มาคุยมากินนี้
ต้องให้ต้องให้รอนานไหม ยายกลัวไหมเนี่ย ไม่กลัว เออโอเค แล้ว
ก่อนอันนี้เคยเห็นใครแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านไหม ไม่มีอะ มีคนใน
หมู่บ้านหายไปปะ ต้องถามผู้ใหญ่ เขาต้องไปแจ้งผู้ใหญ่ให้ทำนี้
ยายบอกไม่กลัว ก็อยู่กันหลายคน ดีนะเจอกลางวันนี่ฮะ ค่ะ
เสื้อพงเสื้อผ้ายังเจอนะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปไล่สืบหาต่อฮะ
แต่เบื้องต้นคือในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยไม่มีการแจ้งบุคคลศูนย์หาย
ใช่ค่ะ นะหมู่บ้านใกล้ใกล้ก็ไม่มีนะครับตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบ
ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ขนาดใหญ่ในพื้นที่ที่มีคนงานเยอะ
ก็ไม่มีการแจ้งหรือเรื่องของคนงานศูนย์หาย
ไปแบบไร้ร่องรอยเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเป็นปริศนาว่า
ศพนี้คือใครนะฮะใครทำร้ายใครจนเสียชีวิตแล้วมาฝังแบบนี้
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะครับผู้ที่คิดว่ามีญาติศูนย์หายนะครับ
หรือว่าสงสัยว่าจะเป็นศพเพื่อนญาติพี่น้องอะไรยังไงหรือเปล่า
เบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอเลยนะครับโทรไปแจ้งโทรไปถามได้นะครับ
นี่นะฮะหรือว่าติดต่อสพเมืองพิศนุโลกก็ได้นะครับ